ทีนี้มาดูกันต่อเรื่องของข่าวนะคะ
มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับยายวัยหกสิบเก้าปี
เพราะว่าคุณยายไปตกท่อเสียชีวิต
ขณะที่ออกไปเก็บของเก่าขายช่วงค่ำเนี่ยนะคะ
คุณตาเนี่ยเพิ่งทราบเพราะว่าพอตื่นนอนขึ้นมา
ไม่พบตัวคุณยายออกตามหาร้องไห้โฮเลยค่ะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านสวนเก้าแสนซอยที่แปด
แยกซอยบางปลา ยี่สิบแปด ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งตำรวจภูทรบางพลีพร้อมด้วยมูลนิธิร่วมกตัญญู

บนฟุตบาทก็พบนางวาสนาฮันสกุลอายุ หกสิบเก้า ปีเสียชีวิต
และก็ยังมีคุณตาอายุ หกสิบเจ็ด ปีที่เป็นสามีของนางวาสนานั่งร้องไห้อยู่ข้างศพค่ะ
คุณยายวาสนาพลัดตกท่อระบายน้ำความลึกถึงกว่าหนึ่งเมตร
ลักษณะที่ตกคือศีรษะจมน้ำด้วยนะคะ
จากการสอบถามคุณตาก็เล่าบอกว่าเขาและภรรยาพักอาศัยกันอยู่แค่สองคนที่ท้ายซอย
หลานก็แยกย้ายกันไปทำงานหมดแล้วค่ะ
ปกติแล้วคุณยายเป็นคนขยันทำงานตั้งแต่สาวจะอยู่เฉยไม่ได้
ชอบเดินไปเก็บหาขวดกระดาษเก่าเอาไว้ขาย
บอกว่าทำแบบนี้เป็นการแก้เหงาแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย
หลานรวมถึงคุณตาเองเคยห้ามปรามหลายครั้งแล้ว
แต่ภรรยาบอกว่าขอเก็บแค่ในซอยนี้แหละไม่ได้ไปไหนนะคะไม่ได้ออกไปด้านนอก

ที่ผ่านมาก็เห็นว่าไม่ได้เกิดอันตรายอะไรก็เลยไม่ได้เอกใจ
จนกระทั่งค่ำวานนี้หลังจากกินข้าวเสร็จ
คุณยายเดินออกไปเก็บของเก่าตามปกติที่เคยทำ

จนกระทั่งตื่นเช้ามาไม่พบหน้าคุณยายเหมือนทุกวันก็เลยออกเดินตามหา
จนมีชาวบ้านตะโกนเรียกบอกว่าคุณยายตกท่อระบายน้ำหมดสติ
ก็รีบเดินไปดูและพบว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
ขณะที่ชาวบ้านที่อาศัยในระแวกที่เกิดเหตุบอกว่า
ฝาท่อนี่แหละถูกปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้มีการแก้ไขซ่อมแซม
ปิดให้มิดชิดมานานนับปีแล้ว
เคยแจ้งเรื่องนี้ไปยังนิติบุคคลแต่นิ่งเฉย
มาเกิดเหตุสลดครั้งนี้ขึ้นค่ะ

เชิญตัวคุณตาไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ก่อนที่จะเรียกตัวผู้เกี่ยวข้องของโครงการมาสอบปากคำอีกครั้ง
ว่าเข้าข่ายประมาทปล่อยปะละเลย
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือไม่

ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ค่ะใครอยู่หมู่บ้านไหนก็ช่วยกันดูแลพื้นที่หมู่บ้านของตัวเอง
พอแจ้งนิตินิติก็ต้องดูให้เราด้วยนะ
เด็กก็อันตรายนะ ถ้าฝา ท่อเป็นลักษณะ แบบนี้นะคะ ใช่ อืม ค่ะ